เราพาไปหาอะไรอร่อยกินแล้วก็ไปดูวิธีการเรียกลูกค้าหน่อย
ปกติแล้วเขาจะต้องมีกลยุทธ์ในการขายที่แตกต่างกันออกไป
ลีลาของคุณพี่เนี่ยอาจจะธรรมดาไม่เท่ากับพี่พลทหาร
แต่ว่าเขามีเทคนิคการขายที่ดึงดูดลูกค้าได้เป็นอย่างดีเลย
แต่ว่าจะเป็นอะไรแล้วขายอะไรเนี่ยไปดูกัน
ไปร้านนี้เลยนะคะร้านข้าวหลามแม่ทองหล่อที่วัดสว่างอารมณ์ตะบนขุนแก้ว
อำเภอนครชัยศรีจังหวัดนครปฐมค่ะ
เป็นร้านของคุณวิรัติพบนินนะคะคุณพี่ท่านนี้นี่เอง
เจ้าของร้านเนี่ยเล่าให้ฟังบอกว่าที่ร้านเนี่ยจะทำแล้วก็ขายข้าวหลามเอง
ก็คือไม่ได้ไปรับข้าวหลามมาจากที่ไหนนะคะ
หลามเนี่ยมีหลายไส้เลยมีสังขยาข้าวเหนียวดำมีนอกจากข้าวหลามแล้วก็มีขนมจากมีบะจ่างอะไรแบบนี้ด้วย
ปกติแล้วจะเปิดร้านขายอยู่ที่วัดสว่างอารมณ์เพราะว่าวัดสว่างอารมณ์เนี่ยคนเยอะมาก

โอ้โห อ่า

เพราะว่านี่เป็นเทคนิคในการขายแล้วก็การเรียกลูกค้าของเขาเฉย
คือหลับตาฟังนะเมื่อกี้เนี่ยคิดว่าเป็นเสียงผู้หญิงถูกไหม

นี่คือเสียงของคุณพี่วิรัติจริงเลยนะคะ
แล้วก็ทำแบบนี้ขายมานานกว่าสามสิบปีแล้ว

ขายตั้งแต่เรียนอยู่ปหกคุณ

พี่วิรัติเขาบอกว่าในสมัยก่อนแม่ทำขนมให้ไปขายตลาด
ก็ใช้เสียงเรียกลูกค้าที่เป็นเสียงผู้หญิงแบบนี้มาตลอด

จนมาถึงตอนนี้ก็ยังใช้เสียงแบบนี้อยู่
พอลูกค้าได้ยินเสียงเขาจะหันไปมองต้นเสียง
แต่พอหันไปอ้าวเป็นผู้ชายขายอะ
ก็เลยขำกันอมยิ้มกันนะคะ

เพราะว่าพี่วิรัติเขาบอกว่าตอนแรกมีช่วงหนึ่งเหมือนกัน
ที่เคยใช้เสียงปกติก็คือเสียงผู้ชาย
มันขายไม่ได้คนไม่สนใจวิธีการเรียกลูกค้าธรรมดา
ข้าวหลามไหมครับข้าวหลามอะไรอย่างนี้
มันก็ไม่น่าสนใจก็เลยเอาล่ะ
ถ้าเกิดทำเสียงผู้หญิงแล้วมันขายดีขนาดนี้

เวลาขายข้าวหลามก็จะต้องเรียกลูกค้าด้วยเสียงผู้หญิงแบบนี้

คุณดูลูกค้าเนี่ยซื้อตลอดซื้อเวียนตลอดเลยนะคะ
แต่ว่าคุณพี่วิรัติเขาก็ยืนยันหนักแน่นนะ

แล้วก็จะพาลูกวัยหนึ่งเดือนมาขายด้วยด้วยนะบางทีนะคะ
ใครอยากจะไปลองชิมข้าวหลามอร่อยของพี่วิรัติ
แล้วก็ไปฟังเสียงแบบพี่วิรัติขายของเป็นเสียงผู้หญิงแบบนี้นะคะ
ไปซื้อทานกันได้ร้านข้าวหลามแม่ทองหล่อ
ขายที่บริเวณวัดสว่างอารมณ์นั่นเองนะคะ
วัดสว่างอารมณ์เนี่ยคนไปเยอะกันอยู่แล้ว

อุดหนุนกันหน่อยได้อิ่มอร่อยกับข้าวหลามด้วย

ลาไม่จ้า ทำไมทุกมันจะอา

อีกอีกอีกอีกอีกนิดนึง